ขับรถเบ้นสีดำป้ายแดงนะคะฝ่าด่านด้วย
ขับรถไปชนรถจักรยานยนต์
ที่เขาขี่อยู่ตามท้องถนนตำรวจสกัดจับก็ไม่ยอมหยุด
ถึงขั้นที่ตำรวจกระโดดเกาะหน้ารถ

เมื่อวานนี้ค่ะไล่ล่ากันเป็นชั่วโมงนะคะ
สรุปแล้วผ่านไปมี ทั้งคน ที่ได้รับ บาดเจ็บ รถยนต์คันอื่นๆมีคู่กรณีนะคะ เมาแล้ว ขับค่ะ

รถจักรยานยนต์ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้สรุปแล้วเมาเมา

ก็เลยไปดื่มเหล้ามาแล้วก็เนี่ยฮะ

ความเครียดและความเมามันบวกกันเนี่ยนะคะ

ในช่วงที่ตำรวจด้วย

เขาพยายามจะหยุดรถคันนี้ให้ได้

นี่เป็นมุมใหม่นะคะเมื่อวานนี้เป็นอีก

เป็นช่วงที่ตำรวจจราจรแล้วก็พลเมืองดี

รถเบ้นสีดำคันนี้นะ คะ อยู่ ที่
จุดนี้คือถนนพะหนโยธินค่ะ

พุ่งชนแบบนี้ค่ะและหลังจากนั้น

หลังจากนั้นไปต่อค่ะ
พลเมืองดีได้รถจักรยานยนต์ตามต่อเลยนะคะ

กลุ่มพลเมืองดีเข้าไปล้อมรถ
บางคนก็ลักษณะไปทุบกระจกรถ

เพราะว่าอยากจะให้ตัวคนขับออกมา

ว่าใครเป็นคนหยุดผู้หญิงคนนี้นะคะ
คุณชัดเตาปูนชัชวานคงอุดม
เพราะว่ารถของเธอไปจอดหน้าแมนชั่น

ก็เลยเอ๊ะมันมีเสียงอะไรเอะอะโวยวาย

งั้นผมช่วยเจรจาแล้วกันและสำเร็จด้วยนะ
คนขับรถเบ้นออกมาลงมาจากรถแล้วก่อนออกมาจากรถ

คือเหมือนผู้หญิงเขาจำได้ว่าอ๋อนี่คือคุณชา
คุณชัดเตาปูนนี่นะอะไรแบบนี้
เพราะว่าพ่อเขาก็อยู่ที่ตรงแมนชั่นตะบูแมนชั่นด้วย
ใช่ค่ะสรุปแล้วผู้หญิงคนนี้ยอมลงมาแต่โดยดีนะคะ

หนึ่งชั่วโมงที่ไล่ล่ากันเนี่ยไปไกลยังไงวนยังไงบ้าง
เส้นทางสิ เอาดูเส้นทางกันหน่อยนะคะ
พฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้จุดเริ่มต้นคือห้าทุ่ม
เริ่มต้นดึกหน่อยนะไปขับรถชนรถประชาชน
แถวแยกแครายนนทบุรีมุ่งหน้าถนนวิภาวดีรังสิต
และหลังจากนั้นเข้ากำแพงเพชรค่ะมาโผล่แยกสะพานควาย
โผล่ปุ๊บยูเทิร์นกลับรถเจอตำรวจสิคะทีนี้
ตำรวจก็พยายามสกัดจับขับฝ่ามาค่ะฝ่ามาเรื่อย
พะหนโยธินจนถึงสะพานควาย
แล้วก็มีตำรวจสกัดจับอีกรอบจากนั้นค่ะไปต่อค่ะ
ไปที่แยกจตุจักรทีนี้พลเมืองดีค่ะ
ใช้รั้วเหล็กล้อมรถไว้เพื่อให้หยุดแต่ก็ไม่หยุดนั่นจุดนี้จุดนี้
เขาก็พยายามจะฝ่าไปฝ่าไปนะ อืมไม่หยุดค่ะ
ขับชนไปที่เตาปูนแมนชั่นทีนี้โดยใช้เส้นทางเข้า
แล้วก็เลี้ยว ขวา เข้าเตาปูน แมนชั่นจุดนี้ตำรวจไปรออีกค่ะ พี่เขาดักตั้งแต่ ตรงนู้น แล้วตรงเนี้ยครับ
เอารถไปจอดขวางด้านหน้าถามว่ายอมไหมไม่ยอมอีกไปอีกค่ะ
ตำรวจจุดนี้เป็นตำรวจเป็นจุดที่ตำรวจกระโดดขึ้นกระโปรงหน้ารถด้วย
แต่ว่าก็สกัดจับไม่ได้อยู่ดี ก็ขับฝ่าออกไป ครับ
ตำรวจก็ตกลงจากหน้ารถนั่นแหละนะคะขับหนีไปอีกค่ะ
เลี้ยวขึ้นสะพานไปสามแยกเตาปูนมุ่งหน้าบางโพระหว่างนั้นกลับรถค่ะ
วนหน่อยนะช่วงนี้นะช่วงนี้วนหน่อยนะ กลับรถเข้าสวนจตุจักรอีกที ครับ
ตัดเข้าพะหนโยธินหน้ากรมการขนส่งทางบกเอามาจุดเดิมมาแหละ
ขึ้นสะพานข้ามแยกกำแพงเพชรลงอุโมงสะพานดำอีก
เลี้ยวขวาเข้าเตาปูนแมนชั่นเป็นรอบที่สอง ครับ
คือลักษณะเธอจะไปหาคุณพ่อที่เตาปูนแมนชั่น ใช่

คือใครขวางเธอเธอก็เอาผ่านไปทะลุผ่านไปก็เลยวนอยู่แถวนั้น
สองรอบ เมื่อสักครู่ก็ไปตรงห้าแยกลาดพร้าวนะ
มีรถเก๋งสีขาวเขาจอดติดไฟแดงอยู่ก็ไปชนเขาอีก
เละไปหมด สรุปแล้วระยะทางนะคะหนึ่งชั่วโมงที่เธอขับวนไปวนมาเนี่ย
สี่สิบสามกิโลเมตร ไกลนะ โอ้โห ครับ
แต่ว่าเกิดความวุ่นวายตลอดทางนะคะและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้บาดเจ็บหลายรายรถยนต์เสียหายสองคันรถจักรยานยนต์พังไปอีกสี่นะคะ
ผู้ก่อเหตุทราบชื่อดังนี้นางสาววิชุดาวิทยาสินธนาอายุสามสิบเจ็ดปี
ถูกตำรวจสนบางซื่อเอาตัวไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ค่ะถึงบางอ้อเลย
สองร้อยห้าสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ครับ
กฎหมายกำหนดคือห้าสิบเกินไปกี่เท่าอะ
ห้าเท่านะคะควบคุมตัวไว้ในห้องขังเลยค่ะ
หลังจากนั้นต่อมานะคะตำรวจสนบางซื่อ
ควบคุมตัวไปตรวจร่างกายเพิ่มเติมที่โรงพยาบาล
ซึ่งช่วงนี้ตำรวจได้มีโอกาสพูดคุยว่า

บอกมีปัญหากับหุ้นส่วนของบริษัทที่เธอทำธุรกิจด้วยกันตอนนี้
ลักษณะถูกโกงไปล้านสองล้านเครียดมาก
ก็เลยขับรถเบ้นป้ายแดงของบริษัทไปดื่มเหล้า
แล้วเกิดอาการมึนเมาสติหลุด

เครียดนะคะ ขอโทษนะคะ

หายเราก็พร้อมรับผิดชอบ รับผิดชอบค่ะเครียดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือที่ที่เราหนีนี่คือตกใจหรืออะไรครับ มีมอเตอร์ไซค์ตาม

มีคนตามแล้วพยายามจะทำร้ายเหรอคะ

โดนคนทำร้ายเป็นผู้ชาย

แต่คนที่ตามเธอก็คนที่เขาโดนชนนั่นแหละฮะ
ขับรถตามมีชาวบ้านเอ่ยตำรวจเอ่ยเธอคิดว่ามีคนตาม

ก็ต้องตามอะเพราะว่าเธอไม่ยอมหยุด

ขณะที่ดาบตำรวจอ่อนศรีประสานทองพบหมู่งานจราจรสนบังซื้อ
ซึ่งเป็นคนที่เข้าไปสกัดจับเนี่ยนะคะ
รถเบ้นคันนี้ระบุว่าเหตุการณ์มันน่าจะไม่บานปลายแบบนี้
ถ้าจอดตั้งแต่แรก
และคนนี้ก็คือเป็นคนที่กระโดดกระโปรงหน้ารถกะ

เอาฟังเสียงดาบตำรวจอ่อนศรีหน่อยค่ะ
ถ้าเขาเจตนาจะไม่หนีตั้งแต่ช็อตแรกนี้คือ
คือผมว่าน่าจะจบไปแล้วเหตุการณ์ไม่น่าจะบรรปลายอะไรตำรวจอยู่แล้ว
ตอนนั้นก็ยังไม่มีสื่อไม่มีอะไร ที่เขาพุ่งพุ่งเข้าให้ใส่ผมใส่ผมนั่นนะผมว่าน่าจะจบแล้วแต่ที่เขาไปนู่นมันมันมันไปเยอะไง เราก็ตามไม่ได้
เขาไม่หยุดเองครับเขาเหมือนกับไม่รู้เรื่องแล้ว
เขาเหมือนกับถ้าผมพูดด้วยความเหมือนเหมือนระห่ำแล้วนะ
เหมือนกูไม่ได้สนใจอะไรแล้วกูก็ไปอย่างเดียวของกูนะ
สรุปข้อหากันหน่อยนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเป็นผู้ขับขี่รถขณะเมาสุราหรือของเมาอย่างอื่น
อันนี้เมาแล้วขับ ค่ะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย หนึ่งแล้ว
และมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไม่หยุดรอให้ความช่วยเหลือ
และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติตามหน้าที่ ครับ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะ
สรุปได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ

ก็ต้องแยกกันแหละในส่วนที่โดนเพื่อนทำธุรกิจกันไปโกงกันก็ว่ากันไป
แต่คดีนี้โดนไปสี่ข้อหาเพราะว่าก็เสียหายกันเยอะแล้วก็เมาแล้วขับด้วย